คุณผู้ชมคะเราได้เห็นประชาชนคนไทยได้พร้อมใจกันทำความดี
มีกิจกรรมจิตอาสาอย่างต่อเนื่องนะคะ
และสิ่งที่เราเห็นจากหลายจังหวัด
ก็คือการเดินวิ่ง จากจังหวัดของตัวเองเนี่ย ค่ะ

เพื่อกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
มีทางเจ้าหน้าที่จากกองกำลังอาสาสมัครรักษาดินแดน

เดินเท้าจากจังหวัดภูเก็ตเข้ามากรุงเทพนะคะ
คุณผู้ชมค่ะระยะทางกว่าหกร้อยกิโลเมตรนะคะ
ถึงแม้ว่าเท้าเขาจะบาดเจ็บ
ถึงแม้ว่าเขาจะเหนื่อยแต่เขาไม่ท้อจริง

มีความตั้งใจจริงที่จะเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ

ตลอดสองข้างทางเวลาเจอประชาชนตามทางต่างเนี่ย
ก็ให้กำลังใจกันมีน้ำมีอาหารมอบให้แบบนี้นะคะ
เราเห็นภาพดีแบบนี้แล้วมันเป็นกำลัง ใจ ชื่น ใจ

สำหรับทุกคนที่ทำกิจกรรมจิตอาสา
แล้วก็ตั้งใจจะทำความดีในลักษณะแบบนี้นะคะ
นี่เป็นภาพของชาวบ้านในอำเภอทัพสแก่จังหวัดประจวบคิริขันธ์
อบน้ำดื่มมอบเครื่องดื่มเกลือแร่
ให้กับนายหมู่ตรีประพาคารสกุลเนธ
อาสาสมัครสำรองจิรศักดิ์สมัครการ
และอาสาสมัครสำรองธีรยุทธ์บุญยอด

กองกำลังอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดภูเก็ต

เพราะว่าทั้งสามคนนี้เขามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ

จะมากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง
นายหมู่ตรีประภาคารบอกแบบนี้ค่ะบอกว่า
มีความตั้งใจจริงที่จะแสดงออกถึงความจงรักภักดี

และอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะระยะทางกว่าหกร้อยกิโลเมตรนะคะ
ที่เขาเดินเท้าจากจังหวัดภูเก็ตตอนนี้ถึงประจวบคีรีขันธ์แล้ว
ได้เห็นถึงพลังความรักอันยิ่งใหญ่ของประชาชน

เพราะว่าพอประชาชนรู้ข่าวก็ฝากตัวแทน
ฝากใครที่เห็นก็ให้กำลังใจให้อาหารให้น้ำดื่มกันเยอะเลยค่ะ
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงนายหมู่ตรีประภาคาร
พูดถึงความรู้สึกความตั้งใจจริงในครั้งนี้กันหน่อยนะคะ
ความตั้งใจของผมก็คือคุยกันในทีมงานสามคนแล้วว่า

เดินเท้าไม่ว่าจะเจ็บจะปวดจะทรมานแค่ไหน

ผมจะเดินเอาความของชาวบ้าน
ตั้งแต่ออกเดินจากจังหวัดภูเก็ต
จนถึงประจวบคิริขันในขณะนี้
ได้รับทราบ ว่าระหว่างทางเส้นทางที่เราเดินมา
เราเจออะไรบ้าง เราพบอะไรบ้าง
เราเสียใจอะไรบ้างเราดีใจอะไรบ้าง
นี่แหละค่ะเราได้เห็นถึงความตั้งใจ

แล้วก็เวลาเดินบนถนนถนนคอนกรีตแบบนี้

กว่าเดินในพื้นที่ที่มีทุ่งย่า

มันระอุไงพื้นมันร้อนขึ้นมา
แต่เขาทั้งสามคนก็ดูสิคะเขาก็เดินกันแบบ

ตั้งใจจะทำระยะทางให้ได้ไม่น้อยกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร
คือในแต่ละวันก็จะทำให้ได้ให้มากที่สุดนะ

ว่าจะมาถึงพระบรมมหาราชวัง

ทั้งสามนายยังบอกว่าขวัญกำลังใจดีมาก

ให้สำเร็จลุล่วงให้ได้ค่ะ